ไปดูเหตุการณ์นี้กันบ้างครับคุณผู้ชม มีผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานแล้วจู่ๆเนี่ยกระบะตู้ทึบพุ่งไปชนอย่างจังอะ แล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ ค่ะ
เนี่ยค รับ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสาย ห้า ตุลาคมที่ผ่านมาบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้าหน้าประตูสามแถวแถวสนามบินดอนเมืองฮะกระบะตู้ทึบ โอ้โ ห
ทำไมไปชนมอเตอร์ไซค์เขา
แบบนั้นแล้วไปต่อเลยฮะดูสิครับเนี่ย ไม่แล้วคุณจะบอกว่าคุณไม่เห็นหรือคุณไม่รู้สึกว่าคุณชน
โอ้โหฉันว่ามันเหลือเชื่อเลยนะ เออถ้าเกิดบอกไม่เห็นไม่รู้สึกเนี่ยมันแปลกๆนะ จะเป็นไปได้เหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณ ดูดิ โอ้โห
โอ้โหแล้วมอเตอร์ไซค์นี่น่าเป็นห่วงมากนะครับ ผู้ชายคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ครับ ค่ะ
เขาอยู่เลนขวาแล้วจู่กระบะตู้ทึบเนี่ยมาจากเลนซ้ายเลยแล้วปาดหน้ารถที่เขาอยู่
กลางมาแล้วก็ไปทางฝั่งขวาแล้วไปเฉียวชนมอเตอร์ไซค์จนล้มคว่ำกลางถนนนะฮะ
คนขี่มอเตอร์ไซค์บาดเจ็บ คนขับกระบะตู้ทึบ ก็ขับต่อไปเลยครับ คนเจ็บชื่อว่า
นายกิตติพันธ์อายุ ยี่สิบสาม ปีครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเจ็บที่หน้าหมอต้องเย็บถึง สิบหก เข็มนะฮะแล้วมีบาดแผลตามเนื้อตามตัว
ล่าสุดเนี่ยคนเจ็บคนนี้ปลอดภัยแล้วพ่อของผู้บาดเจ็บบอกว่าวันที่เกิดเหตุลูกชายขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานแล้วฝนตกพอดี
ลูกชายพยายามเกาะเลนขวาเอาไว้ใต้ทางด่วนโทเวครับเพราะว่า ไม่อย่างนั้นละฝนมันจะสาดมาก็ อันตรายด้วยนะครับก็โอเคพยายามเกาะไปใต้ทางด่วนโทเวเพื่อว่าให้เจอฝนน้อยหน่อย หลังเกิดเหตุครับไปแจ้งความแล้วที่สน.ค่ะ อืมวิภาวดีนะฮะเพื่อให้ตำรวจติดตามคู่กรณีคือกระบะตู้ทึบคันนี้มารับผิดชอบและหากใครมีคลิปกล้องหน้ารถตอนที่เกิดเหตุสามารถเห็นทะเบียนรถคู่
อย่างชัดเจน อยากให้ช่วยประสานแจ้งเบาะแสเข้ามาหน่อย ติดต่อไปได้ที่สนวิภาวดีนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสาย ห้า ตุลาคมที่ผ่านมา อยากให้มารับผิดชอบ แล้วก็ชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ค่ะ